วันนี้เนี่ยนะฮะนอกจากความเคลื่อนไหวต่างแล้ว

รองนายกรัฐมนตรีฝ่ายกฎหมาย
ซึ่งยังรักษาการทำงานอยู่นะฮะ อาจารย์วิศนุใช่ไหม

เขายื่นระดับไหนระดับเรื่องของความ
เป็นสอสอเรื่องการเป็นนายกด้วย

แล้วก็ไปลงลายมือชื่อ

อภัยอาจารย์วิศนุบอกว่า

สมมุติใช่ไหมคะ ถ้าคุณพิธามีปัญหา
เรื่องนี้จริงแล้วถูกตัดสินว่ามีปัญหาเรื่องคุณสมบัติตรงนี้จริงเนี่ยนะผิดจริงเนี่ย
เผลอเนี่ย อาจจะต้องเลือกตั้งใหม่กันหรือเปล่า

อีกเรื่องหนึ่งสด สว จะเด็ดอินสว่างสมาชิกวุฒิสภา
ค่ะ ซึ่งท่านออกมาบอกตั้งแต่แรกแล้วว่ายังไงก็ไม่โหวตคุณพิธาแน่ แน่นอน
โดยเฉพาะเรื่องการแก้ไขหนึ่งหนึ่งสอง ค่ะ
วันนี้บอกแม่ท่าทางการโหวตเลือกนายกมัน
จะมีปัญหานะมันจะไม่ราบรื่น

ไปยกเว้นงดเว้นการใช้รัฐธรรมนูญบางข้อแล้วเอาพลังประชารัฐเอารวมไทยสร้างชาติด้วยเนี่ย
มารวมกันเนี่ยเป็นรัฐบาลด้วยกันพรรคไหนมีนโยบายอะไรที่ดีๆเนี่ยมาร่วมกันทำงานให้ประเทศชาติ
คือเอ่ยชื่อพรรคมาเลยเหรอคะว่าพรรคไหนควรเป็นรัฐบาลแห่งชาติ
ก็มันต้องอยู่ด้วยกันหมดรัฐบาลแห่งชาติไงก็เป็นรัฐบาลด้วยกันหมดไงก็มาร่วมกันทำงาน
เพราะเดี๋ยวไปโหวตเลือกนายกมันจะมีปัญหาเนี่ยถ้าวนอยู่แค่นี้แค่เพื่อไทยก้าวไกลอะไรอย่างนี้
เอาแล้วยังไงอะใครใครเป็นรัฐบาลใครเป็นฝ่ายค้านล่ะถ้างั้นรัฐบาลแห่งชาติ
ท่านผู้ชมครับวันนี้ผู้สื่อข่าวไปเจอคุณพิธาลิ้มเจริญรัฐ
หัวหน้าพักก้าวไกลที่ไปหารือกับสภาหอการค้าไทย
ในระหว่างการช่วงเตรียมตัวกันในการเปลี่ยนผ่านรัฐบาลใหม่นะ

นะฮะ เอ้าฟังคุณพิธาหน่อยคุณพิธาบอกว่าอย่างไร
แล้วเกิดมันเกิดอุบัติเหตุทางการเมืองขึ้นจริงเนี่ยจะทำยังไง
ผมยังไม่ได้ดูรายละเอียดว่าตักกะที่มาที่ไปของของคุณวิษณุคืออะไร
นะครับ แต่ว่าผมคิดว่าทางฝั่งของเราก็ได้เตรียม scenario ไว้หลาย ๆ รูปแบบนะครับ
แล้วก็พร้อมที่จะชี้แจงในทุกรูปแบบที่จะออกมาเกิดขึ้นนะครับ แต่ว่ามันอย่าอย่าเพิ่งตีตน
แต่ที่เขียนบอกว่าขึ้นอยู่กับคำร้อง
ก็เป็นอันหนึ่งที่คุณวิศนุพูดถูกก็ต้องดูคำร้องก่อนครับ

แต่คุณพิทาบอกทางพักเก้าไกลก็เตรียมแผนรองรับไว้ทุกรูปแบบแล้วล่ะ

นายแพทย์ชนนั่นศรีแก้วหัวหน้าภักดิ์เพื่อไทยนะครับ
พูดถึงเรื่องราวทางการเมืองในขณะนี้เหมือนกันนะฮะ
เรื่องประธานสภาเนี่ยบอกว่าเดี๋ยวจะคุยกับก้าวไกลกันสองพักนะฮะ
ขณะที่เรื่องที่อาจารย์วิศนุบอกเนี่ยนะครับ
ว่าโอ้โหถ้าเกิดคุณพิทาถูกตัดสิทธิ์มันต้องไปดูผลว่าเออมันจะต้องแบบ
มีการตัดสิทธิ์ในระดับไหนจะต้องเลือกตั้งซ่อมเลือกตั้งใหม่อะไรยังไงกันไหม
ในแพทย์ชนน่านเนี่ยบอกว่าความจริงแล้วเนี่ยกรณีของหัวหน้าพักไปเซ็นรับรองให้ผู้สมัครลงสมัครเลือกตั้งเนี่ย
บางคนก็ไปปล่อยข่าวว่าในส่วนของเพื่อไทยอาจจะมีปัญหาหรือเปล่า
กรณีไปรับรองผู้สมัครสอสอนนทบุรีคนหนึ่งที่กรกตเนี่ยตัดสิทธิ์จำกัดสิทธิ
ให้ลงสมัครรับเลือกตั้งเอาไว้กรณีไม่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง
ซึ่งความเป็นจริงแล้วหัวหน้าพักการเมืองเนี่ย
จะรับผิดชอบก็ต่อเมื่อรับรองให้กับคนที่รู้อยู่แล้ว

เป็นความรับผิดชอบทางอาญานะฮะ ค่ะ
ต้องรู้อยู่แล้วนะฮะแต่บางทีเราก็ไม่รู้ไงฮะ อืม กันอยู่นะครับว่ามัน มันมีผลส่งผลกระทบถึงขนาดนั้นหรือไม่เพราะว่าเขากำลังมองอยู่นะครับว่า คุณสมบัติของตัวหัวหน้าพรรค ที่ไปลงนามรับรอง นะครับผู้สมัครของพรรคเนี่ย
มีคุณสมบัติครบหรือไม่อย่างไรก็ต้องไปดูประเด็นนั้นนะครับ
หัวหน้าพรรคจะรับผิดชอบเฉพาะกรณีที่ไปลงนาม
ตัวผู้สมัครที่รู้อยู่ว่าตัวเองไม่มีคุณสมบัติ

ใช้คำว่าไม่ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นนะครับ
เราก็ต้องจับมือทำงานร่วมกันไป
ส่วนรายละเอียดก็ต้องไปดูเป็นเรื่องๆไปนะครับ อะทีนี้หลายคนก็เริ่มกังวลแล้วล่ะประเด็นเรื่องหุ้นสื่อของคุณพิธาเนี่ยก็มีคนไปลองหาข้อมูลดูว่าเอ๊ะในสมัยก่อนมันเคยมีเคสแบบนี้
ผลออกมาเนี่ยมันเป็นยังไงมันรอดไม่รอดอย่างไรนะคะ คนก็บอกว่าจำได้ไหมมันมีคดีเคสของนายชาญชัยอิสระเสนารักษ์ที่ถือหุ้น เอ ไอ เอส ซึ่งครั้งนั้นเนี่ยคำพิพากษาของศาลฎีกา ครับอืม
นิจฉัยให้เขารอดนะ ตอนแรกเขาถูกตัดสิทธิ์ถูกไหมคะ แต่สุดท้ายแล้วพอยื่นเรื่องไปคำตัดสิน
สารดีกาบอกว่าไม่ผิด

มันก็จะเป็นเคสเดียวกันเหมือนที่คุณพิธานี่แหละ

ซึ่งเขาวินิจฉัยก่อนจะมีการเลือกตั้ง
แต่เคสนี้เลือกตั้งมันจบไปแล้ว
แล้วสารที่คุณพิทาจะต้องถูกส่งไปเนี่ย
มันไม่ใช่สารดีกาแต่เป็นสารรัฐธรรมนูล
มันก็เลยจะเทียบเคียงกันแบบนี้ไม่ได้
เพราะมันเคยมีคดีที่สารกาญจนบุรีเนี่ย
ตัดสินว่าที่ผู้สมัครสอสอของพักไทยพักดี

ครั้งนั้นถูกสารพิพากษาจำคุกหนึ่งปีเก้าเดือน
รอลงอาญาแล้วก็โดนตัดสิทธิ์ทางการเมืองยี่สิบปีมาแล้วเหมือนกัน
คือนักวิเคราะห์การเมืองหรือนักวิชาการเนี่ย
บอกว่ามันต้องดูบริบทของแต่ละคน
แทบจะเทียบเคียงแต่ละคนกันไม่ได้เลยนะ

เหมือนกรณีคุณพิธาเลยคือรับรองผลการเลือกตั้งสอสอแล้ว

แต่คุณชาญชัยเนี่ยคือกำลังจะสมัครแต่
ไม่ให้สมัครเพราะมีหุ้นสื่อก็เลยต้องส่งไปสารดีกาเพราะว่าเขาร้อง

เนี่ยทีนี้มันก็เลยแหมมันต้องไปรอดูว่ากรณีของคุณพิธาสุดท้ายแล้วเนี่ย
เรื่องต้นก่อนเลยคือต้องดูก่อนว่ากรกตจะส่งเรื่องไปสารรัฐธรรมนูลไหม

ตอนนี้อยู่ในระหว่างการที่กรกตเนี่ยเชิญบุคคลที่ร้อง
ให้มาให้ข้อมูลหรือว่าหลักฐานต่างว่าเออตกลงมันมีน้ำหนักมากน้อยขนาดไหน
ซึ่งประเด็นนี้ค่ะนักข่าวก็เลยไปถามอาจารย์วิศนุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายกฎหมาย
เพราะถ้าจำกันได้เวลามีประเด็นอะไรเกี่ยวกับกฎหมายเกี่ยวกับรัฐบาลเนี่ย

คืออาจารย์วิศนุก็บอกว่าถ้าสมมุติคุณพิธาถูกสารวินิจฉัยว่าผิดจริง
มันที่พี่อุ๋ยบอกไงมันถึงขั้นต้องมีการเลือกตั้งใหม่เลยไหม
อาจารย์วิศนุก็บอกก็ขึ้นอยู่กับผู้ร้องว่าเขาร้องประเด็นไหน
ถ้าร้องแค่ว่าให้ขาดจากการเป็นสอสอคุณพิทายังสามารถเป็นนายกได้
เพราะนายกไม่ต้องเป็นสอสอก็ได้แต่ถ้าร้องว่าให้ขาดจากความเป็นนายก
คุณพิธาก็จะยังสามารถเป็นสสได้แต่เป็นนายกไม่ได้
แต่ถ้าร้องว่าขาดคุณสมบัติสมาชิกพักด้วย
อันนี้เลือกตั้งซ่อมทั้งประเทศนะคะ
ถ้าสารตัดสินว่าผิดในข้อหนึ่งและสองเนี่ยคือมันต้องเลือกตั้งใหม่เลย
ทั้ง ร้อยสิบสอง เขตที่ก้าวไกลได้สสค่ะ
เพราะว่าเป็นหัวหน้าพักที่ไม่มีคุณสมบัติ
แล้วไปเซ็นรับรองสมาชิกพักลงเลือกตั้ง
มันจะเท่ากับเป็นโมคะไปหมดแล้วเลยต้องมีการเลือกตั้งซ่อมไหม
อาจารย์วิศนุบอกว่าต้องไปดูว่าคุณเรืองไกรเนี่ยเขาร้อง

ใช่ค่ะ ผมบอกให้เลยว่าร้องทั้งสามข้อ
ลองทั้งสามข้อเหรอคะ เพราะผมเคยสัมภาษณ์คุณเรืองไกรแล้ว

เขาร้องตั้งแต่กรณีที่เป็นสอสอไม่ได้
แล้วคุณสมบัติแคนดิเดตนายกก็คุณสมบัติเดียวของการเป็นสอสอ

แล้วก็เห็นว่าล่าสุดก็คือร้องจะให้ยุบทั้งแปดพรรคร่วมรัฐบาล
ทีนี้ถ้าคุณขาดคุณสมบัติเรื่องของสอสอกับแคนดิเดตนายก
เท่ากับว่าคุณก็เป็นหัวหน้าพักที่ไม่มีคุณสมบัติ

เรื่องยุบพักอันเป็นอีกส่วนหนึ่งเรื่องว่าครอบงำพักอะไรพวกนั้นก็ว่าไป
ซึ่งถ้ามันเป็นเคสแบบนั้นจริงเนี่ย ร้อยสิบสอง
เขตต้องเลือกตั้งซ่อมทั่วประเทศ
ที่นั่งปาร์ตี้ลิสต์ของก้าวไกลจะถือว่าขาดคุณสมบัติ
ซึ่งอาจารย์วิษณุเนี่ยไปเทียบเคียงสมัยศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยให้การเลือกตั้ง สอง เมษาปี สี่เก้า เป็นโมฆะ
ด้วยเหตุผลเรื่องของการที่กรกตจัดคูหาในลักษณะที่
คนภายนอกสามารถสังเกตเห็นได้ว่าผู้เลือกตั้งใช้สิทธิ์เลือกหมายเลขไหน
คือ มันเป็นเคสที่ตอนนั้นคุณทักษิณสั่งยุบสภา
แล้วก็จัดให้มีการเลือกตั้งใหม่หลังจากประกาศยุบสภาเนี่ยสามสิบห้าวัน
แล้วกรกตเขาจัดครูหาปกติเราจะหันหน้าเข้าหาครูหาใช่ไหมคะ

แต่ครั้งนั้นเนี่ยจัดครูหาให้หันหน้าเข้ากำแพงและหันหลังออกมาข้างนอก

มันก็เลยกลายเป็นเลือกตั้งใหม่เป็นการโมคะไปเลย

เพราะว่ามันก็เป็นเรื่องสมมุตินั่นแหละสมมุติฐานเอาไว้ก่อนนะฮะ
ส่วนทีมเศรษฐกิจของพักก้าวไกลวันนี้นะฮะนำโดยคุณพิธาลิ้มเจริญรัฐหัวหน้าพัก
ไปพบกับผู้บริหารของสภาหอการค้าแห่งประเทศไทย
ก็มีการเสนอเรื่องของ การที่จะพูดคุยกันในหลายสิ่งหลายอย่าง
ถ้าจะเข้าไปเป็นรัฐบาลในช่วงการเปลี่ยนผ่านในช่วงเวลานี้นะครับ
พรุ่งนี้ก็จะเชิญตัวแทนกรรมการสมาคมองค์กรบริหารส่วนจังหวัดแห่งประเทศไทย
ตรียมความพร้อมของพรรคการเมืองเนี่ย ก็ถือว่าเป็นการเตรียมความพร้อมแต่จุดยืนของตนก็คือไม่ลงมติให้พรรคก้าวไกลและนายพิธาเป็นนายกเพราะเรื่องการแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองนะฮะกฎหมายอาญานะครับ แล้วไม่มองพรรคอื่นเป็นตัวเลือกพรรคอันดับสองด้วย
คุณจเดชบอกสำหรับผมเนี่ยนะ
เดี๋ยวจะเสนอในกรรมธิการการพัฒนาการเมืองและการมีส่วนร่วมประชาชนของวุฒิสภา
สิ่งที่ตอบโจทย์ประเทศไทยการเมืองไทยได้ดีที่สุดณขณะนี้
คือรัฐบาลแห่งชาติ

ให้พัก แต่ละพัก เอา ข้อดีมา ทำงาน ร่วมกันเพื่อบ้าน เมืองได้บัญญัติให้ใน ปีหนึ่งให้ มีสมัยประชุม สามัญ ของร
สร้างความแข็งแกร่งของสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
ข้อเสนอนี้คุณจเดชบอกเป็นไปได้
ด้วยการงดเว้นการใช้รัฐธรรมนูลบางมาตรานี่นะฮะ
แต่ว่านาวากาตรีสิทธาธิวารีแกนนำพักไทยสร้างไทย
โพสต์ทันทีเลยนี่ฮะ ผู้พันปุ่นนะครับ
บอกสมาชิกวุฒิสภาเสนอให้งดใช้รัฐมนุนบางมาตรา
เพื่อตั้งรัฐบาลแห่งชาติผมว่างดใช้รัฐธรรมนูญมาตราเดียว
ไม่ต้องให้สวสองร้อยห้าสิบคนมาเลือกนายก
เราก็ได้รัฐบาลแห่งประชาชนแล้วครับ คนอะถูกใจเมนนี้เยอะนะ
แล้วก็ติดแฮชแท็กสวมีไว้ทำไม อืม
อาจารย์เสรีสุวรรณภานนท์หนึ่งในสมาชิกวุฒิสภานะฮะ
ก็เลยอยากจะให้เป็นรัฐบาลแห่งชาติดีกว่า ส่วนที่นาวากาตรีสิทธาบอกเลิกมาตราเดียวดีกว่า
คือสวเนี่ยไม่ต้องโหวตเลือกนายกอาจารย์เสรีย้อนถามว่าถ้าเรียกร้องแบบนี้เนี่ย

นี่คือคุณกำลังเรียกร้องแบบมีปัญหาอีกนะ

เข้าใจว่าท่านจเด็จก็คงอยากเห็นความสำเร็จในการจัดตั้งรัฐบาลนะครับ

ซึ่งจริงๆมันก็พูดกันหลายทีแล้วเรื่องรัฐบาลแห่งชาติเนี่ย

ถ้ามันตกลงกันได้ มันก็เป็นไปได้
แต่ที่สำคัญคือมันจะตกลงกันไม่ได้

มันต้องไปเฉลี่ยตำแหน่งรัฐมนตรีกัน ไปยังพรรค

แต่ก่อนอื่นเนี่ยให้กรกตรับรองผลการเลือกตั้งอย่างเป็นทางการก่อน